อีกเรื่องหนึ่งก็หนักเหมือนกัน แต่จะเบากว่านิดนึงนิดนึง นะคะ ครับ อือฮึอืม
โรคจิตบุกบ้านขโมยกางเกงใน ไป หลายตัวและยังโทรศัพท์มาหา ด้วยครับ เอาอีกแล้วเห รอ ครับ
คราวที่แล้วผมถามคุณสุภาษาแล้วว่าตากไว้ที่ไหน

ผมหันมาถามคุณเฟื่องระดาตากไว้ที่ไหน

มีหน้าบ้านไม่บอกได้ไหมคะเดี๋ยวคนรู้ว่าบ้านอยู่ไหน

ปิดมิดชิดค่ะปิดมิด เพราะเราป้องกันเหตุแบบนี้แหละ
ใช่นะคะก็รายนี้เนี่ยเจอไปเป็นนุ่มช่างแอร์นะคะ
เขาต้องถึงกับต้องประกาศขายบ้านย้ายหนีเลยนะคะ

ใช่ย้ายหนีโรคจิตเพราะไม่พอคือนอกจากขโมยกางเกงใน
มีโทรศัพท์มาหาภรรยาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย

นะคะนายนัทวัฒน์มั่นธนพงศ์ค่ะ
อยู่หมู่ห้าตำบลป่าหวายอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

ว่ามีชายโรคจิตเข้าไปขโมยกางเกงในของภรรยาหลายตัว
แล้วก็ยังโทรศัพท์ไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ตำรวจยังไม่สามารถจับคนร้ายได้

ว่าชายโรคจิตจะบุกเข้าไปหาที่บ้านนะคะ
ก็เลยตัดสินใจประกาศขายบ้านที่เปิดเป็นร้านรับซ่อม

ด้านนางพัทรระวีนะคะภรรยาก็ยืนยันว่า
ชายโรคจิตเนี่ยน่าจะเป็นอดีตนักศึกษาที่
เคยไปขอฝึกงานด้วย โอ้โห
อ้าวฟังเสียงของผู้เสียหายกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยที่คือที่โทรมาก็คือหลอกล่อคุยกับเขา
คือในบรรดาลูกน้องทั้งหมดหนูเนี่ย
จะเป็นเด็กบ้านบ้านที่ไม่มีการศึกษาแต่เด็กสามคนนี้
เขาเรียนมหาลัย ก็เลยหลอกล่อถามถามว่าเออเธอเธอเรียนเธอฝึกงานเป็นครู
ฝึกสอนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเงินเดือนเธอไม่พอเลี้ยงหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลอกถามเขาเขาก็บอกเขาชื่อต้น
ลูกน้องก็มีต้นก็มีแค่คนเดียวก็คือเขาขอมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะ
ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์กับเธอต้องต้องใช้ตังค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอกางเกงในอีกได้ไหมเดี๋ยววันไหนเธอไม่อยู่บ้านเนี่ย เราจะมาเอากางเกงในอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวพี่เพราะเขาพูดว่า บางทีหนูรับแล้วหนูไม่พูดอะโตทำไมไม่พูด
คือตัวผู้หญิงท่านนี้ท่านก็สงสัยอยู่แล้วล่ะ
เป็นเด็กฝึกงานที่เคยรู้จักหรือเปล่า

ก็เลยลองถามดูสิใช่ชื่อนี้หรือเปล่า
หรือว่าฝึกงานเรียนอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อืมและยิ่งกลัวมากกว่าเดิมที่
เขาพูดกันในโทรศัพท์นี่คุยกันเขาบอกจะไปหาเดี๋ยวไปหา
เท่ากับคือรู้ที่อยู่อาศัย

เรื่องนี้ตำรวจก็รับทราบแล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธพงศ์ทองนาค
ผู้กำกับการสพสวนพึ่งบอกว่าขณะนี้
พนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐาน
ขอออกหมายจับจากศาลจังหวัดราชบุรีแล้ว

คาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้นะคะนะครับ
อย่าถึงต้องขนาดต้องย้ายบ้านหนีเลยนะครับ